สิบเอ็ดแก่ราหูเล่าโทษแท้ประเหินหิน แปลว่าหุ้นก็ห้ามเล่นแฟนก็ห้ามมีแต่ แต่อาจารย์อาจารย์จะทายอย่างนี้นะ อุ้ยอุ้ย

มันเป็นเครื่องพิสูจน์ให้กับหนูว่า

ปีครึ่งที่ผ่านมาจนไปถึงประมาณ
สิงหากัญญาปีหน้าปีหกสอง

หนึ่งอาการเข้ามาหลอกลวง
สองคู่เวรคู่กรรม

คู่ที่มันพอจะใช่หรือไม่

หนูครบแล้วมันผ่านสิงหากัญญาปีหกศูนย์ไหม

ทุกข์สุขแลกเปลี่ยนยอมรับรู้

พยายามที่จะต่อสู้เพื่อความเป็นไป
ซึ่งกัญญาปีหกศูนย์ยังอยู่ด้วยกัน

ก็คือว่าต้องกันแบบโดนปั้ม

แบบแบบ จู่โจม จู่โจมไม่ใช่กำลัง จู่โจม จู่โจม อืมจู่โจมอืม กำลังกำลังอ๋ออ๋อเหรออ๋อเหรอจู่โจมแต่ละอยากโดนใช่ไหมคะลูกมดอยากโดน ลูกมดไม่เคยโดน เคยแต่จู่โจมคนอื่น ก็เลยอยากโดนจู่โจมบ้าง จู่โจ มเหรอก็ใช่ไง สองปีที่ผ่านมาความรักมีแต่ปัญหาจริงไหม

เขาเคยคบกับใครก็ต้องเลิก

เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเข้ามาในระหว่างนี้

มันเป็นการเลิกแบบรุนแรงร้าวร้อน

ก็จะเป็นแฟนกันนานพอสมควร

คือไอ้นานที่แบบคบกัน

หนูแบบยังทำใจหรือยังคิดถึงอยู่อะไรเงี้ยคือจะนานมาก

คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วกับพี่ภูมิอะ
ตอนที่เราคบกันเราคบกันแค่สามเดือนเองค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็เหมือนกับเลิกกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนกลายเป็นพี่น้องกันเฉย
แต่ว่าด้วยความที่ยังเห็นว่าเหมือนยังอยู่ด้วยกัน
ที่ยังไปไหนมาไหนด้วยกันคือเพราะว่าเราสองคนแบบ
คือยังไงอะมันมันเป็นความสัมพันธ์ที่เนยก็ไม่รู้ คุยกัน
เรายังคุยกันได้ยังเป็นพี่น้องกันได้เรา

แล้วก็เรื่องความคิดความชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไป
ทุกครั้งเวลามีความรักเวลาเวลาเลิกกันไป
หนูจะเป็นคนที่แบบ hurt นาน hurt มาก

ในหนึ่งปีครึ่งอยู่ดีผู้ชายคนนี้เข้ามาในชีวิตหนูได้ยังไงดีกว่า

จริงแล้วแบบไปเจอกันที่แบบร้านร้านของหุ้นส่วนเพื่อน คนหนึ่งที่เนยรู้จัก

ใช่ก็เจอกันแต่ว่าตอนนั้นที่เจอก็ยังไม่ได้คุยกัน
เพิ่งมาคุยกันตอนตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเพื่อนเพื่อนที่หุ้นส่วนร้านคนนึง
เขาแบบไปบอกแฟนพี่ฤทธิ์อะค่ะไปบอกว่าเหมือนแบบเออตอนนี้เนยโสดแล้วอะไรเงี้ย

คือคุณก็เพิ่งเลิกกับแฟนคุณ เขาก็เพิ่งเลิกกับแฟนเขามา
คนโสดมาเจอกัน
แล้วคุณแอบชอบเขามานานหรือยังที่จริงน้องชายคุณก็เป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย

นี่ไงแสดงว่าคุณมีโอกาสเจอเขาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็เคยมีความมีโอกาสได้แบบรู้จักกันมาก่อน

ใช่ครับ จนวันที่สุดต่างคนต่างว่าง ครับ
อะไรที่แบบว่าเฮ้ยเรามาเป็นแฟนกันเถอะ
ผมว่าเนยเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางด้านนิสัยนะครับ

คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดที่ดีมาจากครอบครัวที่ดีครับ

คุณมาคบกันปุ๊บถึงขนาดครอบครัวทางฝ่ายของคุณออกมาปกป้องคุณพอสมควร
คุณรู้สึกยังไงบ้าง อืมผม

ตกใจไหมตกใจไหม ตกใจไหม
เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจในวงการเขาก็จะตกใจนะ
ผมว่าทุกเรื่องอะครับนอกจากแค่เรื่องการคบหากันมันมีทั้งสองด้านนะครับ
แล้วแต่ว่าคนจะเลือกชอบมองมุมไหนมากกว่า
ทั้งทั้งทุกอย่างมันมีทั้งข้อดีและข้อข้อเสียครับ อืม

ยังไงคุณก็ยังจะแต่งงานกัน ครับ
ผมคิดว่าเรื่องเรื่องของคนที่อยากจะมาปกป้องหรือว่า มีมุมมองที่อีกแบบหนึ่งอะครับ
ผมรู้สึกว่า จริง ๆ แล้ว เขาอาจจะมองในมุมที่ผมอาจจะมองไม่เห็น
หรือเขาอาจจะยังไม่เห็นมุมที่ผมมอง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมคิดว่า จริงมันเป็นเรื่องของคนสองคน

รายการนี้เป็นรายการแรกที่เขายอมพูดนะฮะ
ปกติหนีนักข่าวมากี่อาทิตย์แล้ว

มาเสร็จเธออะ เอ่อใคร

คาดหวังกับความรักครั้งนี้เลย คือจริงๆตอน

คือต้องบอกว่าในแบบค่อนข้างที่จะผิดหวังกับความรักมาแบบ

จนเรารู้สึกว่าเออเราไม่อยากจะ ตั้งความหวังแล้วกลัว
ใช่เนยก็ลึกๆคือเนยกลัวอะไรอย่างเงี้ย

มันจะลงเอยจะสำเร็จจะได้แต่งงานหรืออะไรอย่างนี้
เราแค่คือเนยแค่คบไปตอนแรก
ก็แค่รู้สึกว่าโอเคเราคบกับเขาเขาดีกับเรา

อยากดูดวงไหมว่า จะควรจะแต่งหรือไม่แต่ง

อย่างนี้ไม่อยาก ดูเลย บางทีมันจะไม่อยากดูไม่อยากดู เขาขอลุ้นเอง
ขอลุ้นเองเขาขอลุ้นเอาเอง

เนยกับแฟนเนี่ยถ้ารักกันด้วยบริสุทธิ์ใจจริงเนี่ย
ก็จงอย่าเชื่อนัก กับ เหตุ ของปัจจัยอื่น
จงเชื่อจากความรู้สึกของเราว่าว่าเออเนี่ยสุขอันนี้สบายใจ ของเราสองคน
เรียนรู้ที่จะรักกันมากกว่าที่จะมีเพราะไม่มีใคร
เพราะว่าถ้าเรียนรู้ที่จะรักแล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วต่อสู้
มันผ่านพ้นสองปีนี้ไปได้แปลว่ามันก็ผ่านรอยวิบากรรม

เพราะในดวงชะตานี้มันบอกไว้เสมอว่า
ปัตตานีเป็นเกษตราธิบดีสุดแล้วดาวสุกอยู่ในเรือนเสาอยู่ในพบสู่พระ
จะมีชีวิตคู่ที่มีความสุข แต่มันอาจจะไม่ใช่คนคนนี้
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดี
เพราะอะไรเพราะเราก็ต้องเชื่อมั่นในทฤษฎีว่า
จากนี้จนถึงกันยาปีสองพันหกสิบยังมีอีกหลายพายุ
เข้ามาในความรักของเธอและแฟนเธอ
เธอจะต่อสู้ได้ไหมถ้าต่อสู้ได้มันอยู่ที่ใคร
คนนี้อยู่ที่อยู่ที่มันไม่ใช่เรื่องเขาเลว

มันเป็นเรื่องหลายเรื่องแน่นอน
ผู้ชายคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่รักครอบครัว
แต่เขาก็รักที่จะมีความเป็นตัวเอง
แล้วไม่ว่าจะมีข่าวใครจะพูดไงก็ตามที
เขาก็อาจจะพูดกับพ่อแม่เขาได้ว่า

เพราะสุดท้ายแล้วผมต้องอยู่กับเธอก็ได้

แต่ประเด็นสำคัญคือมันยังมีอีกหลายพายุ
ที่จะโถมทับเข้ามาหาหนู

จากหลังจากกันยาปีหก

มันจะกลายเป็นฟ้าหลังฝนมันจะเป็นความสุขไม่

เพราะฉะนั้นอีกสองราศีที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่
ก็ต้องฝ่าฟันเหมือนกับคำตอบเมื่อกี้นี้
คนพฤศพกับพิจิกก็ต้องอดทนเรื่องนี้แหละนะ

เมื่อที่ผ่านมาได้ถ่ายภาพเซ็กซี่

ก็ก็โอเคนะคะ ที่ที่ถ่ายออกมา

ก็คงไม่อะค่ะ นี่ แฟนเห็นแล้วเขา

แต่ว่าผมคิดว่า ถ้าวันนั้นเรามีอำนาจพอเราจะสั่งให้เขาไม่ถ่ายใช่ไหม
ก็อาจจะบอกว่าเออชอบไหมกับงานเนี้ยอยากทำไหม
อยากมีทำไมถึงอยากทำเหตุผลคืออะไรเงี้ยครับ

มันก็คืองานแล้วเขาก็อยากมีภาพที่แบบสวยงาม
ตอนนี้เขายังมีวัยที่ควรจะถ่ายได้ เก็บไว้ เออ
มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา มันก็คืองาน นะครับ นี่ ดูดิ

อยากห้ามใช่ไหมแต่ใจอยากห้ามอย่าถ่ายเลยอย่าถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
Feedback ตอนถ่าย มันกลายเป็นเราเป็นสาวมากขึ้นหรือเปล่า ค่ะ

ใช่ค่ะก็ก็มีหลายๆคนที่เหมือนแบบว่า
Feedback จะมีหลาย ๆ แบบอะค่ะ
แบบที่เหมือนแบบตกใจแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็กับมีที่เหมือนแบบว่ารู้สึกแบบไม่โอเคเลยกับการถ่ายแบบครั้งนี้อะไรอย่างนี้
กับบางคนก็จะแบบเฮ้ยชอบมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบเออก็ดูเหมาะดีนะดูแบบเออสวยดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่เราก็ถ่ายครั้งเดียวครั้งเดียวนี้แหละพอละเอาอีกไหม

คงไม่แล้วมีแฟนแล้วไม่ถ่ายแล้ว
แน่นอนที่เชิญมาในรายการวันนี้
น่าจะเป็นกระแสสังคมที่คนถามเรื่องน้องเนยมาตลอด
กับความรักที่บอกว่าเฮ้ยคบกันมาสามเดือน

อย่างที่คนไทยต้องต้องตั้งคำถามแหละ
ท้องแล้วแท้งหรือเปล่าท้องกี่เดือนแล้ว

ทำไมความรักครั้งนี้มาถึงรวดเร็วว่า
สามเดือน แล้วหนูพร้อมที่จะแต่งงานแล้ว
และบททดสอบกับทางครอบครัวเขา
หนูจะผ่านมันไปได้ยังไง ปุตตะเป็นมรณะ แปลว่าอะไรแปลว่า